ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะครับเนื่องจากว่าธนาคารเขามีการออกแบบเครื่องมือที่ชื่อว่า
โทเคนขึ้นมาเป็นเครื่องมือสำหรับป้องกันความปลอดภัยในการใช้งานธุรกรรมนะครับ
ต่อไปนี้ก็สามารถทำธุรกรรมได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
เครื่องมือขนาดเล็กพกพาสะดวกนี้คือโทเคนค่ะ
เป็นเครื่องมือรักษาความปลอดภัยที่ธนาคารต่างทั่วโลก
ใช้ในการเข้าสู่ระบบการทำธุรกรรมทางการเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์

ในการเข้าทำธุรกรรมทางการเงินผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ
หากต้องการที่จะเข้าไปทำธุรกรรมทางการเงิน

ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของความปลอดภัยอีกต่อไปค่ะ
เพราะปัจจุบันนี้นะคะเรามีเจ้าเครื่องโทเค็นขนาดเล็ก

ในการเข้าสู่ระบบของธนาคารนะคะ

เป็นการสร้างความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้นค่ะ

กรอกรหัสประจำตัวผู้ใช้บริการ
รหัสประจำตัวผู้ใช้ระบบที่ทางธนาคารออกให้
รหัสลับส่วนตัวซึ่งตั้งขึ้นเอง

จากนั้นเข้ารหัสเครื่องเพื่อเริ่มต้นใช้งาน
และโชว์รหัส หก หลักขึ้นมาให้เรากรอกค่ะ
ซึ่งรหัสจะอยู่ได้เพียง หนึ่งร้อย วินาที

และจะเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้งที่เข้าใช้งาน

ที่ป้องกันการเดาสุ่มนั่นเองค่ะ

เป็นเครื่องมือในการยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งนะครับ

คือมันจะส่งรหัสเข้ามานะครับ

ในการเข้าระบบบริการธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์

และควบคุมเครื่องมืออันนี้นะครับ
ก็ให้ความปลอดภัยมากขึ้นไปอีกนะครับ

ผมว่าหัวใจสำคัญเป็นเรื่องของความปลอดภัย
เจ้าของธุรกิจจะสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน

เช่นโอนเงินชำระค่าสินค้า
จ่ายเงินเดือนพนักงานได้สูงสุด ห้าพัน บัญชี
อนุมัติการทำรายการต่าง
โดยเจ้าของธุรกิจซึ่งเป็นผู้ถือเครื่องโทเคน
จะมีสิทธิ์ในการอนุมัติการทำรายการธุรกรรม
ทางการเงินต่างได้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ

แต่จะสามารถเข้าใช้งานได้เฉพาะบริการ
ที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานเท่านั้นค่ะ
เช่นฝ่ายการเงินจะเข้าไปดูการเคลื่อนไหว

แต่ไม่สามารถดูเงินเดือนของพนักงานได้ค่ะ
กรณีที่มีเจ้าของธุรกิจมากกว่าหนึ่งคน

มากกว่า หนึ่ง เครื่องต่อบัญชีได้ค่ะ
แล้วระบบเนี่ยมันถูกดีไซน์

เจ้าหน้าที่การเงินจะทำรายการใส่เข้าไป

คนอนุมัติจะเป็นเราเองอีกชั้นหนึ่งก็ได้

อีกคนหนึ่งเป็นคนที่คีย์รายการเข้าไป

เพื่อพูดง่ายๆว่ามีการป้องกันนะครับ
ไม่ให้คนสามารถจะไปทำได้โดยลำพัง

สถาบันทางการเงินจะต้องวางระบบ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
วบคู่กับการจูงใจให้ผู้ประกอบการ

ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน